ที่มีเหตุอุกอาจนะคะที่มีการฆ่าปาดคอ
หนุ่มชาวเมียนมาในห้องเช่าย่านเจริญกรุง หกสิบเก้า
เนี่ยค่ะปรากฏว่าตำรวจจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วนะคะคุณผู้ชม
ที่เราตามจากกล้องวงจรปิดแล้วเห็นบ่อแสว่า
มีคนวิ่งสวนไปแล้วก็วิ่งไปทาง ซอยเจริญกรุงหกสิบ
เนี่ยค่ะก็ปรากฏว่าตำรวจตามไปแล้วก็จับกลุ่มตัวได้ค่ะ
นายจอซานอายุ สามสิบเจ็ด ปีชาวเมียนมาที่ถูกฆ่าปาดคอเสียชีวิตในห้องเช่า
ที่ซอยเจริญกรุง หกสิบเก้า เมื่อคืนวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วมีบาดแผลใหญ่ที่คออกซ้ายแล้วก็แขนด้วยนะคะ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจสนยานวาใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
จับได้แล้วนะคะในตันทุนเลอายุ สามสิบสี่ ปีชาวเมียนมา
ซึ่งเป็นอดีตคนรักของนายจอสานนี่แหละค่ะ
ไปจับได้ขณะที่พักอยู่ในห้องย่านเจริญกรุง หกสิบห้า จริงๆด้วย
เป็นห้องเช่าที่ทั้งสองคนเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน
ก็ไม่ไกลจากห้องของผู้ตายนะคะ
เนี่ยค่ะก็คือเขาก็เขาก็อยู่แล้วก็ผู้ก่อเหตุกับผู้ตายก็ทะเลาะกัน
ผู้ตายก็ย้ายออกไปอยู่ที่ห้องที่ซอยเจริญกรุงหกสิบเก้านะคะ
ตำรวจไปจับในตันทุนเลไปสอบปากคำตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงเย็น

สารภาพค่ะว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุเพราะว่าหึงหวงจนมีปากเสียงกันค่ะ
นางตันเอซึ่งเป็นพี่สาวของในตันทุนเลเนี่ยนะคะ
เปิดเผยบอกว่าน้องชายเนี่ยเคยมีภรรยากับลูกหนึ่งคนแต่ว่าเลิกกัน
แล้วก็ได้รู้จักกับผู้ตาย
คบเป็นเพื่อนกันมาประมาณปีนึงแล้วก็เป็นแฟนกันได้สองสามเดือนแล้วค่ะ
หลังเกิดเหตุน้องเนี่ยมาหาแล้วสารภาพบอกเขาทำเองแหละ
เพราะว่าหึงหวงเนื่องจากผู้ตายเนี่ยคบผู้ชายหลายคนค่ะ
ไปนี้แล้วเขาบอกอย่างเงี้ย เขายอมรับว่าเขาทำไหมคะ ก็ยอมรับอยู่ค่ะเขาเคยรักกามาไง แต่ก็
เนี่ยค่ะแล้วเมื่อช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจคุมตัวในตันไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ก็ไปสามจุดด้วยกันค่ะห้องเช่าตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
แล้วก็ตามเส้นทางหลบหนีตั้งแต่ซอยเจริญกรุงหกสิบเก้า
ถึงซอยเจริญกรุงหกสิบห้า
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่หน้าห้องเช่าของผู้ก่อเหตุค่ะ
ตอนที่ทำแผนในตันเปิดเผยบอกรู้สึกผิด
แล้วก็อยากจะขอโทษผู้ตายนะคะทำลงไปเพราะว่ารักมาก
แล้วหึงหวงที่ผู้ตายบอกเลิกแต่เขายังไม่อยากเลิก
วันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกเขาตั้งใจจะไปง้อ
แต่ผู้ตายยืนยันที่จะเลิกเขาก็เลยบันดาลโทษะค่ะโกรธ
หยิบมีดในห้องมาแทงจนเสียชีวิต
ยืนยันว่านี่ไม่ได้วางแผนมาก่อนนะคะ
หลังเกิดเหตุก็ตกใจแล้วก็กลัวด้วย
ก็เดินทางไปหาพี่สาวที่อำเภอบังพลีสมุทรปราการ
พอตั้งสติได้ก็ย้อนกลับมาจนถูกตำรวจจับกลุ่มค่ะ ครับ
นั้นต่อพอเราบอกว่ารักเขาไม่อยาก
เลิกแล้วเขาบอกว่ายังไงต่อครับมันเพิ่งเกิดเหตุการณ์
แล้วไม่เอาครูครับไม่ชอบครูแล้วครับไม่ชอบแล้วจากนั้นยังไงต่อครับ แล้วผมก็หลัง
เนี่ยค่ะไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้สำเร็จเพราะบอแสชัดด้วย
กันแล้วก็เป็นคนที่ตำรวจคาดเอาไว้จริงนะคะ
ตันรับสารภาพบอกลงมือทำจริงมาจากความหึงหวง
แล้วก็มาจากการที่มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงกับผู้ตาย
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และนำตัวฝากขังที่สารอาญากรุงเทพใต้

เพราะว่าเป็นคดีอุกชะกันอัตราโทษสูงก็เกรงว่าจะหลบหนีค่ะ ครับ